ไอ้เบิร์ดสนุกอะไรนักหนา
เอ้าคนมีความสุขใจนั่งร้องไห้เหรอนะ
แม่ ไม่รู้เหรอวันนี้ร้านเรา
มีปาร์ตี้ มีปาร์ตี้ปาร์ตี้วันเกิดใคร

ไปนั่งที่อื่นไปไปนั่งที่
ไป เสียงดังอะไรกันนักหนาร้านเนี้ยเนี่ย

ไอคนนี้ สงสัยมี เงินแน่ โอ้โห หน้าใหม่กิ้ง อ่ามีเป็น
พี่ต้องการจะมาซื้ออะไรไม่ทราบฮะ

เออ
ใช่ไหมอะ ตายแล้ว ใช่ค่ะแม่
สา
อะไรอะ น้อง คอม อะไรอะเป็นอะไรเป็นอะไรลุง
อยากเป็นแบบนั้นน่ะ อยากเป็นแบบนั้น ฮะ
อย่าเลยเราเป็นกระเทยปกเกษียณแล้วแหละนะ

เครียดเจ็ดสิบหกแล้วยังไม่มีเลขเลย

ตีฝันด้วย ให้ตีฝันด้วยเออ เออ
ตีเลขจากความฝันใช่ไหม นี่เจ้าหญิงแห่งวงการเลย ใช่

เมื่อวันก่อนพี่ฝันเห็นม้าสามขา

ถ้าพูดถึงม้าม้าก็คือห้า

เดียวกัน ม้าห้าสามขา ห้าสามครับพี่เบิร์ด ห้าสาม ได้ค่ะ ม้าห้า ตีให้น้าหน่อยดิ
ที่บ้านน้าน่ะปลูกต้นกล้วยเอาไว้ ปลูกต้นกล้วย
มาเช้าน้านับได้หกหวีอะเท่าไหร่
ต้นกล้วยหนึ่งหวีมีสิบลูก

หวีหนึ่งศูนย์หกคณะ
ว้าว หนึ่งศูนย์หก โอ้ย

คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีตัวเงินตัวทองเนี่ย คานขึ้นมาบนรถพี่

ได้ ตัวเฮีย ตัว เฮียขึ้นรถทะเบียนรถอะไรคะ ยังไง ตัว เฮีย
ออกวันพระพอดี หวยชอบออกเลขเบิ้ล เฮ้ย

ไม่หลอกแน่นอนค่ะ

พี่พี่มีหวยหมดแล้วแต่หนูยังไม่มีหวยสักตัวเลขเลยเนี่ย
หนูยังไม่มีหวยอีกเหรอ โอ้โห นี่ตีให้คนอื่นหม ใช่ ไม่มีหวยเลยเนี่ย

ใช่แล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาเลขอะไรเป็นหวยเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายอะเมื่อกี้ยังตั้งตรงนี้เลยอะ ใครเอาทเวลพัดกูไปวะ อะไรอะ เฮ้ยใช่เลยทเวลพัดหนึ่งสอง
หนูได้เลขแล้วหนึ่งสอง twelve plus

ทเวลพัท อยากได้ อยากได้ใช่ไหม
ค่ะ ร้านเรามีหลายสูตร มีหลายสูตร
จะเอาสูตรไหน เอา ถูกที่สุด ถูกที่สุด ถูกที่สุด นี่เลยนี่เลยแป้ง

นี่บอกได้เลยว่าราคาถูกและใช้ได้นานด้วย

ยอมกันไม่ได้หรอก ถ้าทเวลพัดมันก็ต้องอันนี้ ตัวไหน
เฮ้ยเป็นแท่งด้วยอะ
ไว้ฉีดไงมันหยิบฉีด หยิบฉีดสะดวก อ๋อ

สตาคูสีชมพูขนาด สี่ร้อย กรัม คุณโอคุณนุ้ย
ของน้านี่ทเวลพัดครีมอาบน้ำสูตรหอยทาก

ราคาถูกที่สุดและก็ใหญ่ด้วย

ถูกถูก ถูก

นี่โคโลน เก้าสิบ เมลลิลิตรให้คุณมั่นใจ

ตำรวจมาเขาจะรวบนุ้ยไปพร้อมกับพี่

ของพี่เราคบกันมานานแล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อ
พี่ถูกมากนุ้ย อันนี้ถูกสุด นุ้ยนุ้ยที่
นุ้ยหน้าใสได้เพราะพี่แนะนำใช่ไหมล่ะ

ก่อนแนะนำทำไมไม่ใช้ก่อนพี่

ค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

แต่ เข้ามาใน ขวดแบบคริสตัลเลยนะคุณได้ต้นทุนถูก

นะคะไม่เกี่ยวว่าคุณผู้ชมไปเดินตามห้างแล้ว
โปรโมชั่นหรืออะไรไม่เกี่ยวอันนี้ที่เรามาคือราคาเต็มนะ

คุณโอเล็งแป้งคุณนุ้ยเล็งโคโลน

ถ้าสับสนแบบนี้นี่ข้อที่สองคุณจะใช้ตัวช่วยไหม
ใช่สิ
จะใช้ตัวช่วยอะไรคะระหว่างตอบได้สองครั้ง
หรือว่าให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้หนึ่งอัน

อุ๊ยนุ้ยจ๋านี่จ้างงานบวชเหรอจ๊ะนุ้ยจะบวชเหรอโอเคเดี๋ยวเราใส่ซอง
การ์ดตัวช่วยเสร็จมาหนึ่งใบค่ะคุณนุ้ยและคุณโอนะคะ

อะงั้นเป๊กจะเฉลยอันที่คุณนุ้ยเลือกนั่นคือโคโรน

และโคโลนที่อยู่ในใจคุณนุ้ยนะว่าถูกที่สุดราคาอยู่ที่

และแป้งที่อยู่ในใจคุณโอ ราคาอยู่ที่

ราคาต้องแพงกว่าหกสิบสี่บาท

แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า ถ้าถูกกว่า
หกสิบสี่บาทนะคะกลับบ้านเลยค่ะ
นี่คือข้อที่ใช้ตัวช่วยด้วยค่ะ
ครีมอาบน้ำจากสเวลพัทราคาอยู่ที่
ถูกต้อง

คือแป้งเย็นเอ็กซ์ต้าคูลจากทเวลพัท
เป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

คุณนุ้ยคุณโอรับแล้ว สี่พัน บาท

มูลค่าเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

มีอะไรบ้างคะพี่ออน

ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมมีอะไรบ้างคะพี่พี่บอล ใช่ครับ นี่คือน้ำพริกเผา แม่ประนอมครับ

สองร้อยยี่สิบแปด กรัมฮะเป็นน้ำพริกเผาสูตรไทยนะฮะต้นฉบับค่ะ
ใส่ต้มยำก็ได้ทาขนมปังก็ได้แซนด์วิชผัด
น้ำพริกเผาคลุกข้าวใส่อาหารประเภทยำต่างๆ

ราคาถูกกว่าสองแบบนี้ครับ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
เอาละ ฟัง ข้อมูล ฟังข้อมูล เขานี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด แม่ประนอม

ปูจิ้มได้หมดอาหารทะเลไงอันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูกที่สุดเชื่อนะ นุ้ย ฮะ เราก็คบกันมานาน

ยังไงฮะ เพราะว่าเป็นแม่ประนอมนะฮะน้ำปลาหวาน สองร้อยยี่สิบแปด กรัมนะครับผม
น้ำปลาหวานสูตรดั้งเดิมรสชาติหวานหวานเผ็ดเผ็ด
ทานคู่กับมะม่วงอร่อยสะอาดได้มาตรฐานครับ คุณนุ้ย
ผมถูกกว่า ผม อันนี้ถูกสุด บอกไปแล้วว่าถูกกว่า นุ้ยรู้ใช่ไหม
อย่าไปเชื่อทั้งสามคนนี้ค่ะ ของจากแม่ประนอมเนี่ยทั้งสามชิ้นเราไม่รู้หรอกค่ะว่าชิ้นไหนราคาถูกสุดเชื่อเถอะ
แต่ว่านี่เป็นคำถามข้อที่สามของคุณค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด เป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดปั๊บปั๊บปั๊บ

ตัวช่วยตัวสุดท้ายค่ะของคุณนุ้ยคุณโอค่ะ

คืออันนี้ค่ะ โอ๊ย เกือบแล้ว เกือบผมหน้าม้ากระเจิงแล้วคุณนุ บุญมา
และน้ำพริกเผาแม่ประนอม สองร้อยยี่สิบแปด กรัม
ตัวที่แพงที่สุดราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาท

คุณคะเหลือสองชิ้นสุดท้ายค่ะ
ระหว่างน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำปลาหวานจากแม่ประนอม
คุณว่าสองชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เพราะฉันยังติดตึงใจกุ้งแห้งอยู่
คุณนุ้ยถ้าคุณตอบผิดนะ

แล้วตอบผิดแล้วตกรอบกลับบ้าน มือเปล่า จริงเหรอพี่

ถือว่าโอเคเพราะนุ้ยไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร
นี่แหละนี่แหละคุณจะเป็นสถิตินี้หรือเปล่า

ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ยซื้อสามสิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาทอันเนี้ย มันถูกจังวะอะ

ตีกันสามรอบแล้วเนี่ย มือแตกเลย

จากแม่ประนอมที่คุณนุ้ยคุณโอเลือก

ปลาหวานสองร้อยยี่สิบแปดกรัม

ราคาต้องแพงกว่า

และราคาอยู่ที่

หวาน สองร้อยยี่สิบแปด กรัมจากแม่ประนอม

ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่

นอนนิ่ง ๆ อยู่ในน้ำ

เกาะเมียกินไปวันวัน

เกิดเป็นผัวยุคใหม่
เอาอีกแล้ว